ไปดูเหตุที่ปฐุมธานีกันบ้างนะครับ
เป็นเหตุฆ่าเปลือยรัดคอมัดมือมัดเท้าสาวไซส์ไลน์นะครับ
ซึ่งมีหลักฐานว่าสาวสายลายคนนี้ได้รับเงินมัดจำจากลูกค้า
และคืนวันเกิดเหตุมีผู้ชายขึ้นไปหาที่ห้องนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในอาคารคลองหนึ่งแมนชั่น
ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ ตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบภายในห้อง
พบผู้ตายเป็นหญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เจ้าหน้าที่พบร่างอยู่ปลายเตียงติดประตู
โดยมีเสื้อผ้าคลุมไว้ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง

ถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ
ที่บริเวณลำคอและปากมีชุดแสกสีแดงมัดไว้จนแน่น
จากการตรวจสอบภายในห้องพบว่าทรัพย์สินถูกรื้อค้นกระจายเต็มห้องเลยครับ
แต่ไม่พบเงินสดทองแล้วก็โทรศัพท์
ซึ่งคาดว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนแม่บ้านของหอพัก
ซึ่งแม่บ้านให้การนะครับว่าแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต
โทรมาหาเสมียนของหอพัก บอกว่าติดต่อแฟนสาวไม่ได้ ขอให้เสมียนเนี่ยช่วยขึ้นไปดูที่ห้องพักให้หน่อย เสมียนจึงได้บอกให้แม่บ้านเนี่ยขึ้นไปดู แม่บ้านก็ขึ้นไปเรียกที่ห้องนะ ไปเคาะประ
เสียงตอบรับกลับมาแต่แม่บ้านเนี่ยสุด

มันมีกลิ่นเหม็นออกมาจากห้อง
ก็เลยรีบลงไปหยิบกุญแจมาเปิดห้อง

จึงได้รีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ต่อมาเพื่อนของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาที่หอพัก
โดยให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิตทำงานเป็นสาวไซส์ไลน์

ผู้เสียชีวิตได้รับลูกค้าคนสุดท้ายช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่า
และลูกค้าได้โอนมัดจำมาจำนวน หนึ่งพัน บาท
โดยผู้เสียชีวิตได้ส่งสลิปแล้วก็รูปของลูกค้าคนนี้

จากนั้นก็ติดต่อกับเพื่อนไม่ได้อีกเลย
จนมีคนโทรมาบอกว่าเพื่อนของเธอถูกฆ่าตาย

ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหอพักแห่งนี้
ก็พบว่ามีผู้ต้องสงสัยเข้ามาหาผู้ตายตอนเที่ยงคืนกว่า
โดยบอกกับแม่บ้านว่าจะขึ้นไปหาเพื่อนที่ห้องแปดหนึ่ง
แม่บ้านก็เลยเปิดประตูให้
โดยหลังจากขึ้นไปแล้วได้เดินเข้าไปที่ห้องดังกล่าวนะครับ
ก่อนกลับลงมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนมีผู้มาพบศพสาวไซส์ไลน์
ซึ่งคดีนี้ตำรวจจะเร่งสืบสวนคลี่คลายคดี
ตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ